ไก่ไปต่อเลยจะพาไปขอโชคขอลาบกับหลวงพ่อกลวยพระเกจิ
ชื่อดังของจังหวัดชายนาฏที่ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลางแล้ว

พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อมาถึงวัดนี้ค่ะ
ก็ต้องมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่หลวงพ่อท่านละสังขารไปแล้วค่ะ
ก็เกิดปฏิหารขึ้นนะคะเพราะว่าร่างกายของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ
ทางลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะก็เลยนำสรีระสังขารของท่านค่ะ
มาบรรจุไว้ในโลงแก้วนะคะซึ่งอยู่ในมนตบแห่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปกราบหลวงพ่อกลวยกันเลยนะคะ
กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยแล้วนะคะ
ก็ต้องมาคุยกับคุณลุงละออค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ทราบมานะคะว่าบริเวณนี้ค่ะที่มีการเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยอะค่ะ
มีความเกี่ยวข้องผูกพันยังไงกับองค์หลวงพ่อเหรอ
เมื่อท่านมรณภาพ สิบสอง เมษายน
พันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นเราได้ทำพิธีสวดพระอภิธรรมหนึ่งร้อยคืน
ไม่ขอพระราชทานเพลิงแต่ขอให้เก็บสรีระร่างท่านไว้
พอสวดครบร้อยวันเมื่อตกลงกันแล้วก็เอาไปอยู่กุฏิใหม่
คนลูกศิษย์ลูกหาที่เขารู้ว่าหลวงพ่อยังไม่เผาอะนะ

ก็ขึ้นไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสขึ้นลงขึ้นลงกันเรื่อย
ต่อมาหลังจากนั้นนะครับท่านพระครูโคสิตพัฒนคุณรองเจ้าคณะอำเภอ
สร้างวิหารให้แล้วพอสร้างเสร็จก็กราบนิมนต์เชิญสรีระร่างนั้น
มาอยู่จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ก็คือบริเวณกุฏิเก่าท่านนั่นเอง
และพิกัดเฮงที่สองนะคะหลังจากที่เราค่ะ
กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยนะคะก็ต้องมาที่จุดนี้เลยค่ะ

องค์หลวงพ่อกลวย อ่าใช่รูปหล่อ รูปหล่อหรือรูปเหมือนเรียกได้สองอย่าง

หล่อตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อกลวยท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมค
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อท่านอายุมากแล้ว
เกรงว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีการพลัดพรากจากกัน

รวมกันมามากราบขออนุญาตสร้างรูปหล่อหลวงพ่อ
อีกหลายวันต่อมามาอีกท่านก็เข้าใจละ

แล้วก็ทำพิธีหล่อเททองหล่อ
ท่านก็ลงมาทำด้วยอะไรด้วยหมดเลย

เห็นมีชาวบ้านนะคะเขาเอาทูบ
แล้วก็เอาทองคำเปลวมาห่อทูบ

เข้ามาปั๊บ ไปเห็นอย่างเงี้ยนะมันมันไหม้เนี่ยนะ

มันก็สั้นเขาก็อุปโลกว่านี่คือตะกรุดที่เขามาถวาย
เลยขอกราบขอหลวงปู่นำไปบูชา
บางทีก็มาขอเอาทองแปะให้มันเป็นมงคล
ก็มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของ
เครื่องลางของขังของหลวงพ่อกลวยด้วยใช่ไหมคะ
สารต่างๆที่มาทำเนี่ยนะ
ครบหมด ขาดอยู่ดินอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นดินตรงนี้คือคันสะเนี่ย
หลวงพ่อเอาไปทำเป็นมวลสารพุทธคุณพระเนื้อผง
พอทำเสร็จด้วยมือท่านลงคาถาตั้งแต่เริ่มผสม
เริ่มบด จนเสร็จเรียบร้อยผึ่งไว้ในกุฏิ ค่ะค่ะ
มันก็มีที่ดีมั่งงอไปนิดนึง
มีรอยล้าวเล็กน้อยอย่างนี้
ท่านจะคัดออกแล้วว่าถือว่ามันมีตำหนิ

วันดีคืนดีท่านก็เดินมาที่ศาลากลางสระ น้ำ ค่ะ
มายืนถึงปั๊บแล้วก็ลงคาถาก่อนนะ
เทวัตถุมงคลที่ท่านว่ามีตำหนิเนี่ยกลับมาสู่ภูมิเดิมเลย
โอ้โหหรือว่าจะเรียกว่าสระน้ำนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้นะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่แม้แต่หลวงพ่อกลวยท่านยังเคารพนับถือค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ
แต่ทำไมหลวงพ่อกลวยท่านถึงให้ความเคารพนับถือกับหลวงพ่อโตองค์นี้คะ

ตามประวัติที่เล่ากันต่อมา
เมื่อสมัยก่อนนั้นบรรพบุรุษพบเพียงแต่เศียรของหลวงพ่อโต
แล้วก็ได้บูรณะปฏิสังขรจนเต็มองค์เสร็จ

โอ้แสดงว่าบูรณะเนี่ยเกือบร้อยปีแล้ว
ครับเก้า เก้าสิบสามสมัยหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาส
ก็มีคนมาอยากจะบนบานสารกล่าว
การจะบนบานสารเก่าก็ต้องบนบานสารเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ
เช่นพระพุทธรูปหลวงพ่อที่เป็นเกจิ

ทีนี้หลวงพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็บวชไม่ได้

หลวงพ่อก็บอกเออแกไปบนที่หลวงพ่อโตนี่

บนเสร็จประสบผลสำเร็จเป็นเรื่องเลย
ถ้าบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นจะมีหัวหมู
เหล้ายาปลาปิ้งอะไรเขามีนะ
แต่นี่พระพุทธรูปเราจะเราจะเอาอะไรแก้
ก็บอกว่าให้เอาประทัด จุดถวาย ค่ะ

พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่อกลวย
ทุกคนคงได้รับพรรับบุญกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ถ้าใครที่มาที่จังหวัดชายนาฏค่ะ
ต้องปักหมุดมาที่วัดนี้ให้ได้เลยนะคะ